คุณผู้ชมฮะพาดหัวที่เห็นอยู่ข้างหลังเรานะฮะ
นี่มรดกเจ้าอาวาสสิบกว่าล้าน

ใครจะใช้ใครจะได้ต่อไป

ระหว่างของทางวัดหรือว่าของลูกหลาน

นี่คุณผู้ชมแล้วก็ญาติของท่านเจ้าอาวาสที่มรณภาพไป
ยังเชื่อว่าโอ้โหท่านเจ้าอาวาสรูปนี้
น่าจะมีมรดกถึงสี่สิบล้านบาท
แล้วเนี่ยแล้วเขาบอกว่าเชื่อว่ามีคนมาเอาไปแล้ว
เพราะว่าตอนเข้าไปดูเนี่ยข้าวของมันกระจัดกระจาย

หลายคนสงสัยถ้าท่านเจ้าอาวาสเก็บเงินไว้เป็นสิบล้านในกุฏิ
แล้วถ้าท่านมรณภาพไปเงินเหล่านี้จะเป็นของใคร
เป็นของวัดเป็นของลูกหลานแล้วก็ที่มาของเงินเหล่านี้
มาจากไหนนะฮะนี่คุณผู้ชมฮะนี่ทางลูกหลาน
ทางญาติทางคณะกรรมการวัดแห่งนี้นะฮะ
ได้นำเงินเหล่านี้มานับเลยนะทีละใบทีละใบทีละใบ
รวมแล้วเนี่ยได้กี่บาทรู้ไหมฮะ สิบล้านหกแสนหกหมื่นหนึ่งร้อยห้า
เป็นเงินของพระครูศรีตจิตธรรมศรีตจิตธรรมคุณ
หรือว่าหลวงพ่อเย็นสัจจิตโตนะฮะ
ท่านเจ้าวาดวัดป่าทรงธรรมที่ตำบลท่าตูม
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
คือท่านเจ้าอาวาสรูปนี้เนี่ยคุณท่านมรณภาพไปด้วยวัยแปดสิบเอ็ดปีนะคุณนะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็มีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ก่อนหน้านั้นทางคณะกรรมการของวัด
แล้วก็ทางญาติของหลวงพ่อได้มีการทำข้อตกลงไว้นะคุณนะ
ว่าจะปิดกุฏิของหลวงพ่อจนกว่าจะครบห้าสิบวัน
และทีนี้ครับเมื่อวันที่ยี่สิบมีนาคมเนี่ย
ครบห้าสิบวันตามที่ตกลงกันไว้นะฮะ
ทางญาติโยมและกรรมการวัดหลังจากทำบุญครบห้าสิบวันเรียบร้อยแล้ว
ก็รวมกลุ่มกันลูกหลานพร้อมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
มาเปิดกุฏิของพระครูหรือของหลวงพ่อเพื่อหาเอกสารสำคัญหรือว่าพินัยกรรม
แต่ทีนี้หลังจากที่เปิดกุฏิไปพบเงินสดจำนวนที่เอามานับแล้วทั้งสิ้นเนี่ยสิบล้านหกแสน
บาทนะครับโดยแบ่งเป็นเงินสดห้าล้านกว่าบาทอยู่ในกระเป๋า
ซึ่งเป็นเงินประกันชีวิตของท่านเจ้าอาวาสเอง แล้วก็เงินสดอีก ห้า ล้านกว่าบาทเป็นธนบัตรเก่า
ซึ่งเป็นเงินสะสมของหลวงลุงซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสคุณ
ทีนี้ครับ โอ้โหเงินเยอะขนาดนี้เนี่ย ทำยังไงกันต่อแล้วเงินเยอะขนาดนี้เนี่ยมีครบไหม อืม
ก่อนหน้านั้นที่มีการปิดกุฏิท่านเจ้าอาวาสที่มรณภาพไปเนี่ย มีคนมาขโมยเงินหรือทรัพย์สินบนกุฏิหรือไม่ ค่ะ เออ
เพราะทางญาติของท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะฮะก็คือนายเอกชัยนฤทัยอายุห้าสิบสี่ปีเป็นหลานชายท่านเจ้าอาวาสเนี่ย
ติดใจเรื่องของจำนวนเงิน โดยหลานชายคนนี้บอกว่าเงินของท่านเจ้าอาวาสน่าจะมีมากถึงประมาณ สี่สิบ ล้าน
ไม่ใช่แค่สิบล้านแล้วก็ข้อสังเกตต่างนะว่าจะมีคนมาขโมยหรือเปล่า
เพราะว่าพบว่ากุฏิท่านถูกงัดแงะในช่วงที่มีข้อตกลงกันไว้ว่าจะปิดกุฏิห้าสิบวัน
แต่ช่วงนั้นมีคนเข้ามางัดแงะหรือเปล่าเพราะว่าทางคุณเอกชัยไปชี้ให้ดูตามประตูตามหน้าต่างเนี่ยนี่ฮะ
มันมีลักษณะเหมือนการถูกงัดแงะดังนั้นญาติเชื่อว่ามีเงินไม่ใช่แค่สิบล้าน
อาจจะมีมากถึงสี่สิบล้านนะครับทีนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วฮะตำรวจสภศรีมหาโพธิ์ของปราจีนเนี่ย
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานปราจีนบุรีก็เข้ามาตรวจสอบ
ทั้งลายนิ้วมือรอยนิ้วมือหรือว่าอะไรนะหลักฐานต่างว่ากุฏิโดนงัดหรือเปล่า
ตำรวจออกมาเปิดเผยบอกว่าภายในกุฏิยังมีทั้งคราบฝุ่นแล้วก็มีหยากไย่หนาเลย
ร่องรอยของฝุ่นและหยากไย่เนี่ย น่าจะเป็นร่องรอยที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา ห้าสิบ วันนี้แหละ
คงไม่มีบุคคลภายนอกเข้ามาภายในกุฏิ อ๋ออันนี้คือสิ่งที่ตำรวจชี้แจงกับญาติ
ที่ญาติไม่สบายใจไปตรวจสอบดูแล้วนะมันยังมีฝุ่นอยู่เลย
มีฝุ่นเกาะตามพื้นเกาะตามสิ่งของอะไรต่างนะฮะแล้วตามพื้นมันไม่มีรอยเท้า อะไรประมาณนี้
แล้วก็เมื่อตอนสายเนี่ยนะทางญาติเองชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็พนักงานของทางอบตท่าตูมเนี่ย
เขาก็เข้ามาทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะแล้วก็เก็บพวกของที่ยังเหลืออยู่ในกุฏิ
ปรากฏว่าเจออีกนะ เจอเป็นเงินสดอีก เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ บาทอะค่ะ โอ้โห

ใช่ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยทางคนดูแลทรัพย์สินของวัดแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ถือสมุดบัญชีของหลวงพ่อเย็นเนี่ยนะคะ
ก็คือคุณป้าประพาพรตะเภาพงศ์เนี่ยบอกว่าเงินทั้งหมดเนี่ยนะเดี๋ยวจะต้องรอให้ทางกรมศาสนา
รอให้ตำรวจสรุปอีกทีนึงว่าเงินตรงนี้อันนี้มันก็อยากหาความรู้เหมือนกันนะ
ว่าเงินตรงนี้สุดท้ายต้องตกเป็นของวัดหรือเงินต้องตกเป็นของญาติ
แต่ในเบื้องต้นถามว่าเงินสดเหล่านี้โอ้โหมีเป็นสิบล้านเอาไปไหนแล้ว
ก็เอาไปเข้าธนาคารก่อนนะคุณนะเข้าธนาคารนะครับ
ก็มีการเปิดบัญชีของธนาคารร่วมกันนะฮะทั้งหมดสี่คน
ชื่อในบัญชีก็จะมีรักษาการท่านเจ้าอาวาสนะครับที่ท่านคอยดูแลวัดนี้อยู่
แล้วก็ทางญาติอีกสามคนนะฮะทีนี้ต้องดูแหละว่าเงินเหล่านี้จะไปอยู่ที่ไหน

ขณะที่พระครูภาวนาธรรมธาบรีท่านเจ้าอาวาสวัดป่ามะไฟ
ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองปราจีนบุรีด้วยนะฮะ
ระบุว่าเรื่องทรัพย์สินหลังจากที่พระสงฆ์มรณภาพนั้น
ระหว่างดำรงสมณเพศถ้ามีทรัพย์เกิดขึ้น
และทรัพย์นั้นยังไม่ได้จำหน่ายจ่ายแจกหรือทำพินัยกรรมไว้
เมื่อพระรูปนั้นมรณภาพลงทรัพย์สินทั้งหลายจะตกเป็นของวัด
ตามภูมิลำเนาทันทีเว้นแต่ท่านทำพินัยกรรม
หรือจำหน่ายแจกจ่ายแจกไปก่อนที่ท่านจะมรณภาพ
อันนี้ก็ต้องมาดูอีกคุณ ว่า หลวงพ่อที่มรณภาพทำพินัยกรรมไว้หรือไม่หนึ่ง รวมถึงมันเกิดจากทรัพย์สินพวกนี้เกิดจากตอนที่
ฟังเสียงเจ้าคณะอำเภอหน่อยนะฮะ ระหว่างดำรงสมณเพศ แล้วก็มีทรัพย์ได้เกิดขึ้น ทรัพย์นั้นเนี่ยถ้าท่านไม่ได้จำหน่ายจ่ายแจกหรือทำพินัยกรรมไว้
ท่านได้มรณภาพลงเนี่ย ทรัพย์สินทั้งหลายเนี่ยจะตกเป็นของวัดตามภูมิลำเนาของท่าน นะก็คือวัดที่ท่านอยู่นั่นแหละที่ท่านได้บวช เพราะว่ากฎหมายระบุไว้ในมาตรา
ชัด เว้นแต่ท่านทำพินัยกรรมหรือจำหน่ายใจแจกไปก่อน

ก็ จะตกเป็นของวัดทันที

เออเนี่ยฮะท่านเจ้าคณะอำเภอ

ทางด้านของนายศรีสุวรรณจัญญาเหมือนกัน
ผู้ที่คุ้นเคยเกี่ยวกับเรื่องของการยื่นตรวจสอบทรัพย์สินของพระนะฮะ

ก็ความเห็นในธรรมนองเดียวกันกับท่านเจ้าคณะอำเภอ
บอกว่าเมื่อพระมรณภาพทรัพย์สินของพระต้องตกเป็นของวัด
ยกเว้นจะพิสูจน์ได้ว่าทรัพย์สินนั้นได้มาก่อนที่จะบวชเป็นพระ
ก็จะถือว่าเป็นมรดกตกทอดนะฮะนี่เลยเป็นคำถามให้คุณ
หลังจากนี้เงินสิบกว่าล้านใครได้ใครใช้
แล้วก็มีคำถามอีกว่าโอ้โหกลายเป็นการเป็นพระเป็นท่านเจ้าอาวาสเนี่ย
ทำไมรวยจังเออนะฮะเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบต่อนะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ